มีผู้ชายคนนึงเนี่ยถูกลอบทำร้าย

จอดเสร็จปุ๊บพอเจ้าของบ้านเขาออกมาเนี่ย

เจ็บสาหัสแต่ตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ

คนขี่ชื่อป๊อปเป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน
คนซ้อนชื่อโพดำเป็นญาติกับป๊อป

เราก็ไปคุยทั้งฝั่งของครอบครัวของป๊อป
ไปคุยทั้งฝั่งภรรยาของโพดำที่ภรรยาบอก
โพดำนอนอยู่กับฉันทั้งคืนเลย
ไม่ได้ไปไหนไม่มีทางที่จะก่อเหตุแน่

แต่เขาบอกเอ๊ะแต่ว่าก็มันมีภาพเขาออกไปข้างนอกด้วยนะ

ลองดูนะคะจังหวะที่มามอบตัว
นี่เป็นนาทีที่ตำรวจสภปลายพระยานะคะรับมอบตัวนายธนายุทธ

หนึ่งในผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดกระบี่

รับทราบข้อกล่าวหาสามข้อหาด้วยกัน
คือ หนึ่ง ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
และสามพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาต

ผมไปก่อเหตุจริง
แต่ผมเป็นแค่คนขี่มอเตอร์ไซค์ให้โพดำอย่างเดียว

ดำบอกว่าจะไปหานิวัฒน์เพื่อจะไปเคลียร์เรื่องเงิน

ผมที่เป็นคนบ้านเดียวกันอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์พาโพดำไปหา
พอไปถึงเสร็จปุ๊บก็เห็นว่าโพดำลงไปคุยกับนิวัฒน์
แต่ก็ไม่รู้คุยท่าไหนจากคุยเป็นทะเลาะ
แล้วนิวัฒน์หยิบมีดพระจะฟันใส่โพดำก่อน

และนิวัฒน์ทำท่าเอามือไปใกล้ใกล้เอว

ดำก็เลยชักปืนออกมาแล้วยิงไปนัดหนึ่ง

มีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยวันเกิดเหตุนี่ยังมีกองเลือดอยู่เลยนะคะ
ได้คุยกับแม่ของนายนิวัฒน์นะคะแม่สุรินค่ะแม่บอกว่า
แม่อยู่กับลูกชายสองคนก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ขี่เข้ามาหน้าบ้าน
ลูกแม่ก็เดินออกไปดูก็เห็นป๊อปกับโพดำอะมา
อย่างที่บอกป๊อปเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันแม่รู้จักแต่โพดำเนี่ยแม่ก็รู้จักเหมือนกัน
แต่ว่ารู้ว่าอยู่คนละหมู่บ้านก็ไม่ได้สนิทอะไรกัน
ลูกแม่เดินออกไปตัวเปล่าแต่โพดำชักปืนมายิงใส่ลูกแม่เลย
แม่วิ่งออกมาดูก็เห็นลูกแม่ยืนนิ่งแม่ก็ตกใจรีบวิ่งไปกอดลูก
คนร้ายก็คือโพดำตะโกนสวนมาเลยบอก ยิงให้ตายให้หมด
แต่ก็เคราะห์ดีนะไม่รู้อะไรคุ้มครองแหละ คนร้ายก็ไม่ได้ยิงซ้ำแล้วก็ขี่รถหนีกันไป
หลังจากนั้นก็เลยรีบไปบอกญาติให้พาลูกชายไปส่งโรงพยาบาล
เพราะดีนะคะที่พ้นขีดอันตรายแล้วแม่บอกแม่ยอมรับว่าในอดีตลูกชายเคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แล้วพอตรวจสอบประวัติไปเนี่ยโพดำเองก็มีประวัติถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับยาเสพติดเหมือนกัน
ตำรวจก็เลยให้น้ำหนักไปที่ว่าอาจจะขัดแย้งเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดหรือว่าอะไรที่ผิดกฎหมายค่ะ